เรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันดีกว่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะชื่นมื้นครับ
ถึงแม้ว่าการชนะ เจ็ดศูนย์ นะครับจะยังไม่เพียงพอตามความต้องการของแฟนบอลก็ตาม
หรือว่านักเตะเองที่รู้สึกผิดหวังเหมือนกับครึ่งแรกที่มีแค่สองลูก
แต่เชื่อเถอะครับว่าการยิงประตูได้ในเกมนี้แล้วการต่อบอลหลายจังหวะเข้าไปทำ
ก็น่าจะเรียกความมั่นใจนะครับให้กับแนวรุกของทีมชาติไทย
รวมถึงเกมรับที่ไม่เสียประตูด้วยนะครับ
นั้นไปติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
หลังจากคว้าสามคะแนนแรกในซีเกมส์ครั้งนี้ได้นะครับ
โดยมั่นใจครับว่าทีมชาติไทยจะยังคงเก็บได้ เก้า คะแนนและผ่านเข้ารอบได้ครับ
กุญซือทีมชาติไทยเปิดเผยว่าเกมนี้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ
เพราะพยายามปรับจูนนักเตะทุกคนเพื่อเรียกสภาพจิตใจกลับคืนมา
ซึ่งจะเห็นได้ว่านักเตะมีความกระหายมากยิ่งขึ้น
ส่วน สาม เกมที่เหลือนั้นขอทบทวนข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ว่าต้องปรับจูนสิ่งใดเพิ่ม
และยังมั่นใจว่าทีมจะเก็บ เก้า คะแนนผ่านเข้ารอบต่อไปได้
ซึ่งในสามเกมที่เหลือยอมรับว่าทุกทีมอยู่ในระดับที่พอกันกับทีมชาติไทย
ก็ขอมุ่งมั่นทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป
มากกว่าคือเรายิงได้เจ็ดลูกแล้ววันนี้เราก็ทำได้ตามเป้าหมายคือชนะครับ ก็วันนี้วันนี้เราก็เหมือนเป็นแมตช์ที่เราได้ได้ได้ซ้อมการเข้าทำไป อีกวันหนึ่งด้วยครับก็เราเราก็เห็นแล้วว่าเราควรเพิ่มตรงไหนได้แล้วก็เราควรปรับปรุงอะไรอีก ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยของเราด้วยครับ ขณะที่
แต่ก็ร่วมส่งเสียงให้กำลังใจทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่อง
มชาติไทยจะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายเข้ารอบได้สำเร็จ
โดยจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามบินยานสเตดียม
วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เวลา สิบห้า นาฬิกาตามเวลาไทย
ซึ่งก็ร่วมส่งแรงใจเชียร์ทีมชาติไทย
ให้เก็บชัยชนะต่อเนื่องเป็นเกมที่สองให้ได้
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน